กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย

ท่านประธานครับพอดีผมเนี่ยหูดับ
ช่วงผมอาจจะใช้หูฟังก็อย่าให้ใครประท้วงนะครับ
เป็นบางช่วงเฉยครับเพราะว่าเวลาฟังเพื่อนสมาชิกประท้วง
ท่านประธานก็บางทีอาจจะต้องใช้ขออภัยท่านครับ

จิรายุเป็นนักการเมืองผู้ใหญ่นะฮะผมผมเชื่อท่านจะไม่สร้างปัญหาให้มีการประท้วงยติที่
ครับไม่ต้องไปแข่งใช้คำรุนแรงด้วยกันนะครับ
ใช้สาระเป็นประโยชน์กับส่วนรวมครับเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมจะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
ญัตติที่ได้มีการยื่นกันไว้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมแปลกใจท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านคุมอารมณ์ได้ดีนะท่านนายกนะ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ฟังท่าน
ท่านบอกว่าเมียสั่งมา เมื่อเช้านี้ก่อนออกมาจากบ้านท่านประธานที่เคารพครับ
ภรรยาก็สั่งผมมาเหมือนกันนะฮะ สั่งมาบอกว่า จิรายุ มาสภาแล้วเนี่ย
ต้องทำหน้าที่แทนพี่น้องคนไทย ไม่ใช่ว่าพอใครถามแล้วก็นั่งเฉย
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝากบอกท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ว่าบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องให้ใช้องคลักษณ์ประท้วง
เพราะว่าประชาชนเขาอยากฟังผู้นำประเทศไทยครับว่าจะนำพาประเทศไทยไปในทิศทางไหน
ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
มีการประท้วงเล็กๆของเด็กนักเรียน ซึ่งเขาบอกไว้น่าสนใจครับ
เขาบอกไว้ว่า ขับรถผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ควรจะมีไว้เพียงแค่วนรถหรือว่าวงเวียนวนรถเฉยๆ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับท่านประธานที่เคารพครับ
ประชาธิปไตยหรือว่าอนุสาวรีย์ที่เราตั้งกันไว้เนี่ยนะครับเป็นการย้ำเตือนถึงผู้สูญเสียครับ
เอาล่ะท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะบอกว่า ก็ฉันมาตามระบอบประชาธิปไตยแล้ว
ผมไม่ต้องอธิบายแทนท่านนายกรัฐมนตรีครับประชาชนทั้งประเทศรู้
แต่ผมเสียดายท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ถ้าย้อนความกลับไป ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด
ท่านนายกได้กรุณาปฏิรูปประเทศตามที่ท่านได้พูดไว้กับสังคมเนี่ย
ปีที่ผ่านมาหรือว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ท่านจะเป็นวีรบุรุษในใจของคนไทยไปอีกนานแสนนานครับ
ไม่ต้องให้ใครมานั่งใช้ตัวย่อพอนงกจตอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละครับ
ผมจึงอยากบอกท่านนายกรัฐมนตรีครับว่า
ในกรณีที่เด็กๆไปประท้วงกันเล็กๆน้อยๆตามระบอบประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ยนะครับ
อย่าไปเรียกเขาชังชาตินะครับ

ไล่ไปก็ไม่มีตัวตนครับเขาเรียกกันว่าอวตาร
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับ
เวลาท่านไปแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองเนี่ย

รับเงินวันละร้อยสองร้อยบาทอย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับว่า

ใครมาโพสต์ด่าอะไรท่านก็จะได้รู้สึกอะไรมากมายนัก
แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานที่กรบผ่านไปยังท่านนายกรรมตรี

วันนี้นักเรียนนักศึกษาทั้งประเทศที่เขากำลังจุดเทียนกันก็ดี
เขียนป้ายกันก็ดีแม้กระทั่งเด็กมัธยมเนี่ยนะครับ
ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นเฉพาะนักศึกษานะท่านประธานครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำสะสมมาห้าปีจนกระทั่งถึงหกปีเนี่ยนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากบอกท่านประธานครับ ผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ถ้าท่านไม่ไหวก็ถอดใจสิครับ
ตอนนี้ท่านลงบันไดสวยงามเนี่ยนะครับ

แกนมันบิดเบี้ยวหมดครับตามระบอบประชาธิปไตย

หลายท่านก็พูดกันมาก็เห็นชัดเจนแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

พวกผมเป็นรัฐบาลเนี่ยหลายท่านไปเป่านกหวีด
เรียกลูกค้ากันแถวถนนสามเสนบ้างล่ะ
ได้ดีจนกระทั่งนั่งบนบันลังนี่ก็หลายคน
ไม่เป็นไรครับบุญภาวาสนาส่งวิถีชีวิตมันต่างกัน
เพราะผมไม่ได้ทำแบบท่านผมก็เลยไม่มีโอกาส
แต่คนที่เคยทำในลักษณะเช่นนี้ในสังคมกลับตัวกลับใจเยอะครับ
เมื่อวานนี้ว่อนโลกโซเชียลผมไม่รู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่าน คณะรัฐมนตรีได้ฟังไหมครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามเขาเป็นเรื่องจริงแล้วก็ปรากฏตามสาธารณะทั่วไปครับ
พี่แอดคาราบาวครับ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
พี่น้องที่เคารพ โลกใบเดียวนี้นี่แหละคือความจุดๆของรัฐบาลไทย
เลียกระป๋องชาวต่างชาติ เอาแต่โกงกินไม่มีศักดิ์ศรี ไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้
ถ้าคนจริงไม่โกงพูดอะไรกับใครก็ได้ คนดีจริง คนจริงมันไม่โกง
บ้านเมืองนี้มันโหดร้ายครับพี่น้อง
เมื่อกี้ผมจุดจุดจุดไว้เนี่ยท่านประธานครับ หยาบมากเป็นภาษานะครับ
หมายความว่ายังไงครับ มันไม่ใช่แค่นักเรียนนักศึกษาแล้วท่านประธานครับ
มันเลยเถิดไปจนถึง ทุกแวดวงการครับ
ใครที่ชื่นชอบท่านผมก็ชื่นชอบนะครับความเด็ดเดี่ยวไม่ว่ากันครับ
ผู้นำประเทศมันต้องแบบนั้น แต่อย่าลืมนะครับเราไม่ได้อยู่ในกาลาแลนด์ท่านประธานที่เคารพครับ
กระโดดตรงไหนก็โขกขอบกะลากันอยู่นั่น
เพราะเรามีโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลทุกคนจับตามองท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ถ้าท่านเก็บอาการพูดจาเหมือนผู้นำประเทศทั่วไปอะไรที่เป็นคุณต่อประเทศท่านพูด อันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ครับ
และผมจะบอกท่านประธานที่เคารพต่อไปครับว่า ประชาชนเนี่ยเขาให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นช่วยกันตรวจสอบครับ
สุดท้ายคนลงรถไปก็เป็นผมบางทีก็เออเออเออขี้เกียจ
แล้วก็พูดกันเป็นวงกว้างครับทั้งวงอาหารวงเหล้าวงปั่นแปะวงหนังยางวง
ก็พูดกันเยอะท่านประธานครับ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยวันหลังท่านติดหนวดเนี่ยนะฮะใส่วิก
แล้วก็ไปขึ้นรถแท็กซี่แล้วท่านลองถามดูครับ
เอาล่ะผมเห็นท่านมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเริ่มดีขึ้นครับ
เริ่มมีการพัฒนา อาจจะเกิดจากการปรับทัศนคติในสภาผู้แทนราษฎร
ท่านประธานที่เคารพครับ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะละเลยและเพิกเฉยได้เหรอครับ
และเราเนี่ยจะเมินหน้ากับเสรีภาพและความเป็นมนุษย์ของคนไทยที่กำลังถูกละเมิด
และใช้เวทีผ่านสภาผู้แทนรัษฎรแห่งนี้เนี่ย ซึ่งทั่วโลกก็จับตามองครับ
เดี๋ยวนี้ดูบนมือถือก็ได้ คนยุโรปที่เป็นคนไทยต่างชาติเขาดูแป๊บเดียวเขารู้เลยครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะฮะผมจึงบอกท่านประธานที่เคารพไปครับว่า
รู้สึกผิดหวังว่ารัฐบาลทำไมประท้วงเยอะจัง
เหมือนดูถูกท่านนายกรัฐมนตรี
จริงแล้วท่านรัฐมนตรีตอบได้ทุกเรื่อง
รู้ทุกอย่าง ก็ตอบสิครับ
และที่สำคัญก็คือเงินกว่า สิบหก ล้านล้านบาทที่ท่านใช้ไปแล้วเนี่ย

ในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยบ้าง
เราไม่สามารถที่จะนำพาประเทศไทยไปได้
ใช่หรือไม่ครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
เพียงแต่ท่านไม่ได้ทำตามสัญญาที่ท่านให้ไว้

แผนการปฏิรูปอะไรเป็นแค่กระดาษอย่างเดียว
เวลาเขามารายงานยุทธศาสตร์ท่านนายกทราบไหมครับ
เขานั่งกันสี่ห้าคนบนบันลังนี่ฮะ

เดือนมารายงานทีมีอะไรคืบบ้างครับ
วันที่ที่ลงในหนังสือคืบหน้าครับ

เพราะฉะนั้นผมจะบอกท่านประธานที่เคารพครับอย่างนี้ครับว่า
การโกหกเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับไม่มีใครชอบครับ
หลายคนบอกเฮ้ยบางเรื่องมันก็ต้องโกหกบ้างนะ

แต่ผมอยากจะบอกท่านประธานที่เคารพครับ
สิ่งที่น่ากลัวของการสืบทอดอำนาจนี่นะครับ
ก็คือการวางแผนเพื่อให้พวกพ้องของตนเองนั้นสืบทอดอำนาจครับ

ตอนที่อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าอ๋อพวกเขาจะอยู่ยาว
ตอนแรกจะไปบางพลัดท่านประธานครับถึงบางอ้อเลยเออจริง

ที่ท้าท่านประธานบนบันลังว่า

และยอมรับความจริงร่วมกันแก้ไข
ถ้าท่านปล่อยกลไกครับไม่ฝืนธรรมชาติครับ

ห้ามไม่ได้เหมือนกับประชาธิปไตยครับ

แต่ท่านฆ่าไม่ได้อย่างเดียวก็คือปีศาจแห่งกาลเวลาครับ

แต่สิ่งที่จะคงไว้ในประเทศนี้ก็คือ
ความเป็นวีรบุรุษหรือรัฐบุรุษของคนชื่อ

อนาคตท่านชื่ออาจจะไม่สวยงามครับ

พอท่านสร้างเงื่อนไขก็เกิดการเจรจา
เมื่อเกิดการเจรจามันก็มีปัญหา
เพราะผู้ที่เจรจาก็ย่อมอ่อนค่ากว่าครับ
ท่านถือปืนผมถือมีดพก

ติที่เราอ้างกันมาตลอดก็คือ

ท่านจิรายุครับขอขออภัยนะครับ

ประท้วงประธานสิบผิดข้อบังคับ

ท่านประธานก็จะได้วินิจฉัยนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์
ที่เอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมาตลอด

Just เมติกอะไร just อะไร cosmetic

ถึงเวลาจะออกทีวีก็ปะหน้าทาแป้งหวีผมมานั่งออกทีวีนะครับ

ประท้วงก็อธิบายที่ท่านปรับประท้วง ผิดข้อบังคับข้อไหน อธิบาย
ผมกำลังอธิบายแนะนำคุณสมบัติผมครับไม่ใช่มา

ไม่ใช่กรกตจะไปตรวจคุณสมบัติ
คือการอภิปรายของผู้ ผู้ผู้ที่กำลังอภิปรายนะครับ
เป็นการอภิปรายวนเวียนซ้ำซากนี่ห้านาทีกว่า

รัฐบาลนี้บริหารราชการแผ่นดินอย่าง
เอาแต่เสียดสีกระแนะกระแหน
ผู้แทนราษฎรคอสเมติกก็เป็นแบบนี้ครับ
ถึงเวลาจะออกทีวีก็ปะแป้งทาหน้า
เวลานั่นก็ไม่อยู่นะครับ ขอบคุณครับท่านวินิจฉัยครับ ครับครับผมขอวินิจฉัยว่าท่านผู้อภิปรายอยู่ในขณะนี้ไม่ได้ผิดข้อบังคับและประธานก็ไม่ได้ผิดข้อบังคับครับ ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวน
การที่ท่านอภิปราย ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ผู้อภิปรายในขณะนี้คือกล่าวหา
ไม่ไม่ไว้วางใจเขาต้องกล่าวหา นะครับเชิญท่านจิรายุอภิปรายต่อเลยครับ

เพราะว่าผมยังอายุน้อยไม่ได้แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่เหตุผลที่ผมต้องอภิปรายเกริ่นนำ
เนี่ยนะครับเพื่อทักท้วงและเตือนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
ขอขออนุญาตนิดหนึ่งท่านเจริวครับ เอ่อ ข้อความบางข้อความที่มันเสียดสีอะไร
ก็ไม่อยากให้พูดนะครับมันจะได้ลาบลื่นนะครับ

มันเป็นการย้อนมันเป็นการย้อนกันไปย้อนกันมา ท่านจุลพันธ์ไม่ต้อง
ไม่ต้องนั่นแหละครับผมให้ประธานมีอำนาจในการที่จะแนะนำ
ตักเตือนผู้อภิปรายหรือผู้ประท้วงบ้างสิครับ ผมไม่ได้ผมประท้วงครับ
ผมไม่ได้วินิจฉัยว่าท่านผิด แต่ว่าเมื่อกี้ย้อนกลับคืนมาอีก
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นประเด็นประท้วงกันไปประท้วงกันมานะครับ
ท่านจุลพันธ์นั่งเถอะครับผมผมเชิญท่านจิรายุอภิ
ผมใช้สิทธิประท้วง ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต ตั้งประเด็นให้กับ
คนที่ชมการอภิปรายนะครับ ว่าถ้าเกิดฝ่ายรัฐบาลประท้วงเนี่ย
ห้าติ๊กเนี่ยนะครับหมายถึงว่าถ้าใครยกมือนี่ติ๊งหนึ่งติ๊งหนึ่งติ๊งหนึ่ง
ถ้าห้าติ้งเนี่ยหมายความว่านายกรัฐมนตรีต้องไปอยุธยาเลยครับ
ต้องไปกินขนมจีนครับน้ำยาเยอะที่นั่น ท่านจุลพันธ์ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่
ผมประท้วงท่านประธานในข้อที่เก้าวงเล็บหนึ่งครับ
การปฏิบัติตัวไม่เป็นกลางอีกครั้งหนึ่งผมประท้วงท่านประธานข้อนี้มา
ผมว่าจะวันนี้จะห้าครั้งแล้ว นะครับท่านประธานตักเตือนผู้อภิปรายบอกว่า
ท่านประธานไม่ตักเตือนบ้างเลยท่านประธานปฏิบัติหน้าที่เป็นกลางไหมครับ
ท่านพิจารณาเองครับผมประท้วงท่านครับ
ผมไม่ตักเตือนได้ยังไงครับผมถึงขนาดปิดไมค์ คุณนิโรธเลยนะครับเมื่อกี้นี่
ผมตักเตือนแล้วก็ปิดไมค์ด้วย แล้ว แล้ว ท่านจิรายุก็ย้อนกลับ ไม่เป็นไร ท่านประธานครับเดี๋ยว อภิปรายต่อครับ
ผมก็เลยกลัวมันจะประท้วงกันไปประท้วงกันมาเสียเวลาครับ
ยิ่งเวลาเราเหลือน้อยลงเต็มทีแล้ว ท่านจิรายุต่อเลยครับ
นี่ผมก็เพิ่งรู้แล้วแกไปแอบดูผมแต่งหน้าตอนไหนเนี่ย
ผมยังงงอยู่เลยผมเคารพคำวินิจฉัยของท่านนะครับ
เนี่ยท่านประธานครับหน้าก็ปกติคือหน้าผมหน้าตาดีกว่าเขาแค่นั้นเอง
แล้วก็บอกผมไปแต่งหน้าผมยังงงๆแล้วไปเกี่ยวอะไรกับรัฐ

ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุผลที่ผมบอกอย่างนี้เนี่ยนะครับ
เนื่องจากญัตติที่เราอภิปรายกันเยอะนี่ครับเช่น
แต่นายกรัฐมนตรีนั้นเป็นผู้นำที่กลางเถื่อน มองคนอื่นเป็นศัตรู
กลด่าเมื่อถูกซักถามเป็นประจำ ปล่อยให้ทุจริตเต็มบ้านเต็มเมือง
ขาดความรู้ความสามารถผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ขาดคุณธรรมจริยธรรมไม่รักษาวินัยทางการเงิน ขี้เกียจอ่านฮะเยอะแล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ หลายครั้งเนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับพูดโกหกโดยไม่รู้สึกตัวนะครับ
แต่การเป็นผู้นำประเทศเนี่ยพอท่านพูดปุ๊บมันจะถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ครับ
เพื่อนสมาชิกฉายมาให้ดูทั้งวัน

ก็พอให้อภัยได้ท่านประธานเคยไหมครับ

คนที่โกหกโดยไม่รู้ตัวเนี่ยพอให้อภัยได้
แต่คนที่รู้ตัวว่าโกหก
แต่ไม่สนใจใครเนี่ยและยิ่งเป็นผู้นำประเทศเนี่ย

ท่านประธานที่เคารพครับ แล้วคนที่โกหก
และน่าละอายไปกว่านั้นก็คือว่า ทั้งๆที่รู้ว่าคนฟังทั้งประเทศรู้ว่าท่านโกหก
แต่ท่านก็ยังกล้าโกหกหลอกลวงประชาชน
อันนี้อันตรายมากสำหรับประเทศไทยนะครับ
นี่ไปสอดรับกับจริยธรรมของท่านผู้นำประเทศครับ
ผมไม่อยากให้มีใครมาด่าว่านายกรัฐมนตรีผมผมไปต่างประเทศหลายครั้ง
เวลาก็พูดถึงท่านนายก แหม อย่างที่รู้แหละครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเป็นผู้ใหญ่และเป็นทหารเลยขี้โมโหไปหน่อยผมไม่ใช่นักการเมือง
อย่าหวังว่าผมจะพูดเพราะเพราะพูดเพราะแล้วโกหกผมไม่ทำ

ผมไม่เป็นนักการเมืองผมไม่สนใจการเมืองผมไม่เล่นการเมือง
ท่านประธานท่านประธานที่เคารพครับประชาชนไว้ใจได้แหละครับที่จะมีผู้นำประเทศกำลังขับรถพาคนไทยเจ็ดสิบล้านคน
ท่านประธานครับ ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด ท่านนั่งเรียงกัน
รักแท้ในคืนหลอกลวง รักแท้ในคืนหลอกลวง
และผมก็มีโอกาสได้เห็นอะไรหลากหลายครับหลังจากนั้นผมก็ถูกจับไปขังอยู่ที่สระบุรี
ปรับทัศนคติ มีจ่าอยู่สองคน นะฮะมานั่งถามนู่นถามนี่คือไม่ได้คือสันดานคนมันปรับไม่ได้หรอกท่านประธานครับ
เอาไปขังก็ว่ากันเถอะ แล้วลดระดับผมนะท่านประธานครับให้ผมไปอยู่บ้านเหมือนแบบบ้านในสิบอะ
คนอื่นได้ไปอยู่บ้านในพล โอ้โหกินแต่ข้าวกล่องทุกวัน
ไม่เป็นไรท่านประธานครับ เป็นเรื่องน่าเศร้าของระบอบประชาธิปไตย ก็ถือว่าเป็นความคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งครับ
ท่านประธานรู้ไหมฮะเขาจับผมไปแต่เขาไปขังไว้ในห้องนะ แล้วผมเนี่ยก็ไปชุดเดียวไง
วันที่สองเจ้าหน้าที่มาเคาะประตูตีห้าเข้ามาเคาะประตูถ่ายรูป
กลางวันถ่ายรูปเย็นถ่ายรูปไม่รู้มันจะไปติดข้างฝาบ้านมาหรือไงก็ไม่แน่ใจ
แต่ท่านประธานรู้ไหมครับสองวันท่านนายกครับนี่เป็นบรรยากาศเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านชีวิตท่านอาจจะไม่เคยหรอก
แต่ถามว่าผมผิดอะไรอะ แค่ผมอยู่ในพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเอง
ท่านประธานครับวันที่สาม เคาะประตูตึงตึงตึง ท่านสส ผู้ใหญ่ในกรุงเทพเขาบอกให้ท่านช่วยเปลี่ยนชุดหน่อยเถอะ
ท่านใส่ชุดเดิมมาสองวันแล้ว ผมก็ถามจะเอาชุดที่ไหนใส่กางเกงในก็มาตัวเดียว
สุดท้ายเขาขับรถไปซื้อที่ในตัวเมืองสระบุรีเขาบอกผมท่านประธานครับเอาเสื้อเอาโทษกางเกงกีฬามาให้ผมใส่
แล้วทะลึ่งเอาเสื้ออะไรมาให้ผมใส่รู้ไหมท่านประธานครับ เสื้อที่แจกพวกพลทหารน่ะที่เขียนตัวนี้ว่ากองทัพบกสีเขียวอะเอา
ผมบอกถ้าคุณอยากให้ผมใส่ผมก็ใส่ ก็ถ่ายรูปเป๊ะ ก็อย่างเงี้ยทุกวันท่านประธานครับอันนี้เล่าให้ฟัง
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่เอาละเมื่อเกิดขึ้นแล้วผมก็คาดหวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ย แน่นอนครับ
มันจะต้องนำพาประเทศไทยไม่มีความแตกแยกไม่มีคู่ขัดแย้ง และเป็นผู้นำพาชาติไทยให้เกิดการปรองดองในประเทศ
พี่น้องประชาชนฟังผมอยู่คนที่นั่งบนบัลลังก์นี้ทำไหมครับ ปลองดองไหมครับ เรียกมาคุยไหมครับ
นั่งคุยกันไหมอะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝั่งนู้นฝั่งนี้มาจับคุยกันเฮ้ยเราจะนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างไร
เราจะแก้ไขประเทศนี้ให้มันสงบและปล่อยให้ระบบการเลือกตั้งประชาชนเขาเลือกใครก็ให้เขาเลือกไป
ถึงเวลาไม่ดีสี่ปีก็เปลี่ยนใหม่ นานาอารยประเทศเขาก็เป็นเช่นนั้น
ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับที่ท่านบอกว่าท่านจะแก้ไขการปรองดอง
วันดีคืนดีสื่อมวลชนถามท่านก็พูดบอกว่ามึงมาไล่ดูสิมึงมาไล่กูสิไอ้ห่า
ขอโทษท่านประธานครับขออนุญาตถอนคำว่าหาเป็นอหิวาตกโรคครับ
เนี่ยคนผู้นำประเทศพูดแบบเนี้ย แล้วผมจะบอกท่านประธานครับ
หลังจากนั้นครับ ท่านพยายามแก้การปองดองด้วยอะไรท่านประธาน
ดูภาพต่อไปนี้ครับนี่คือวิธีการแก้ความปลองดองของท่านนายกรัฐมนตรี
นี่ฮะน่ารักไหม สังคมจำได้ไหมครับหรือลืมกันแล้วเนี่ย
นี่ผู้พันอะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่ท่านเล่นหนังบ่อยชอบ
ผมชอบดูหนังประวัติศาสตร์ครับดูนเลสวนดูพันท้ายนรสิงห์
ชอบเพราะรักชาติเหมือนกัน ดูทีไรก็อดปลาบปลื้มใจว่า
ประเทศไทยกว่าจะไปถึงตรงนี้เนี่ยมันต้องแยกกันครับประวัติศาสตร์
กับการเมืองกับประชาธิปไตยนี่น้องเกี่ยวก้อยครับ
จำได้ไหมฮะ พยายามจะเอาไอ้หุ่นแบบเนี้ย
มาทำให้สังคมรักกัน โอ้โหไอเด็กใส่สีชมพูนี่ก็พอไหว
ขวาพิตตี้นี่ก็แจ่ม แต่ข้างๆนี่เต็มยศมาเลย
แล้วใครจะกล้าปองดองครับวันนั้นท่านก็ถือมยี่สิบสี่อยู่

ท่านประธานครับ โอ้ยพระเจ้าประคุณนี่ก็ประท้วงจัง
ด้วยความจำเป็นท่านอภิปรายอยู่ในเนื้อหาสาระ
น้ำขิงสักถ้วยไหมพี่ ผู้แทนคอสเมติก ก็แบบ นี้ครับท่านจิรายุครับ
อารมณ์เสียวิทวาส ท่าน นิโรธปีประท้วงเรื่องอะไรครับ
คือไม่ได้อยู่ในเนื้อหาสาระในข้อ หกสิบเก้า ครับท่านประธานครับ
ยังไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดนี้เลย
ยังวนเวียนไปวีดวาดไปวีดวาดมาออกทีวีนานๆอะไรเงี้ย
แต่งหน้าขาวหวีผมปะแป้ง
ท่านต้อง ครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยครับ
เดี๋ยวผมวินิจฉัย ท่านจิรายุไม่ได้ผิดข้อบังคับ

คือท่านประธานครับเขาไม่เข้าใจคนเคยเป็นพิธีกรแบบผมหรอก
มันต้องเป๊ะ คือไม่ได้มา
เลอะเทอะหัวไปสระมาแล้วมาอยู่ในสภามันก็ไม่ได้
ตายครับท่านนายกยังหล่อเลยนะหวีผมแป้ก็ธรรมดา

เมื่อกี้น้องเกี่ยวก้อยนี่ฮะโว้ย
ปรากฏว่าหน้าไม่เหมือนใครผมจำไม่ได้
กองทัพบกโดยสมัยคอสชท่านนายกบอกว่าไม่เป็นมิตร
ที่ผมกำลังพูดถึงเรื่องการปองดองที่ท่านไม่ทำ

นะฮะน้องเกี่ยวก้อยอันเดอร์
ใส่ชุดทหารเต็มโอ้โหประเทศนี้โลกนี้
ทำยังก็มีประเทศเดียวในโลกใบนี้
เขาก็มีประวัติศาสตร์เขาก็รู้อยู่แล้วว่า
การที่เอากองทัพเอาทหารเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องปลองดอง

เห็นแล้วน่ากลัวเหี่ยวย่น

ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีประชาธิปไตยฮะ

รุ่นสองมาแวว

ที่ผมให้ท่านเห็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านพยายามครับ

ให้มันสำริดผลนี่คือปัญหาของสังคมไทยที่มันเดินทางมาถึงวันนี้

คะแนนเยอะกว่าในสภาไม่มีโอกาสจัดตั้ง

ไม่เป็นไรครับก็ท่านเขียนกติกา

ที่น่าน้อยใจก็คือท่านด่านักการเมืองเป็นประจำ
สุดท้ายท่านก็นั่งอยู่บนบันลังแห่งนี้ครับ
ท่านประธานเคยเดินสวนจตุจักรไหมครับ

ผมจะติดปากที่ท่านสหายแสงอยู่ด้วย
วันนี้สื่อมวลชนเขียนถึงท่านทั้งวัน
ศิลปินเนี่ยนะครับเวลามันเดินเนี่ย
เขาต้องมีสัญลักษณ์ท่านประธานดูภาพนะฮะ
ที่ผมอยากจะพูดกับท่านประธานก็คือว่า
ศิลปินเนี่ยนะครับ แต่งตัวเหมือนกับคนบ้าครับส่วนใหญ่
อันนี้ฮะ เขาถามว่าศิลปินเนี่ย

ก็เพราะว่าศิลปินเวลาเดินคู่กันเนี่ยท่านประธานก็มันแยกไม่ออกนะ
แต่ถ้าใครถือผู้กันขึ้นมาอันหนึ่งปุ๊บไอ้นี่ศิลปิน
แต่ถ้าอีกคนแคะขี้มูกเมื่อไหร่ปุ๊บอันนี้บ้าเลยนะ
ผมก็เลยจะบอกท่านประธานที่เคารพครับว่า
ผู้นำประเทศของเราเนี่ยท่านต้องรักษาทรงครับ
ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าต้องมีทรง
ผมไม่รู้ท่านเป็นอะไรแต่ผมไม่อยากให้ใครมาด่าผู้นำประเทศของเราอีกต่อไป
วิธีเดียวที่ท่านจะทำได้ก็คือลาออกเท่านั้นครับ
เพราะมันเจ็บปวดท่านประธานครับท่านเคยบอกว่าการบริหารประเทศนั้นง่ายมาก
ท่านเคยบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยสามารถผลิตแปรงสีฟันยาสีฟันรองเท้าแตะไปขายทั่วโลก
ซึ่งเพื่อนสมาชิกก็อภิปรายไปเยอะผมก็ทบทวนบางประเด็น
อาหารทะเลแพงบอกไม่ต้องกินโอ้โหอันนี้ล้ำเลย
ล้ำ
มะนาวแพงบอกให้ไปปลูกกินเองโอ้โหก็บริษัททำงานบริษัทจะไปนั่งปลูกอะไรจะแย่อยู่แล้ว
น้ำแล้งก็ให้ไปขุดบ่อน้ำมาอยู่กรุงเทพขุดตรงไหนอะสาทรนี่ขุดด้วยเหรอ
น้ำปลาปลาเค็มท่านบอกให้เอาไปต้ม ต้มแล้วมันได้อะไรท่านนายกครับ
ท่านเคยไปสมุทรสงครามสมุทรสาครไหมฮะบ้านเจรังสิมาเนี่ย โอ้ยขออภัยที่เอ่ยนามฮะ
เขาต้มน้ำทะเลกันริมถนนเยอะแยะท่านขับรถผ่านก็เห็น
พอน้ำมันเค็มต้มปุ๊บมันก็เป็นเกลือไงท่านประธานครับ
ไอ้อย่างเงี้ยท่านพูดแบบ มันทำให้พวกเรารู้สึกว่าเราไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีที่จะนำพาประเทศไทย ไปแข่งขันกับอาเซียนเนี่ย
หลังนี่ไม่ต้องแข่งกับอาเซียนแล้วท่านประธานครับ
ไทยพม่าลาวอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์บรูไนเวียดนาม
แข่งแค่อินโดจีนก็พอครับลาวพม่ากัมพูชา
หัวเราะกันฟันร่วงไปหมดเลยครับ
นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงท่านไปตำหนิติเตียงผู้หญิงอีกนะ
ภรรยาที่บ้านเคืองเนี่ยนะวันก่อนบอกท่านนายกพูดงี้ได้ไงไม่สวยแต่โง่สวยแต่โง่
ว่าเฮ้ยแกไม่ได้พูดงั้นแกอาจจะมันปากของแก
ท่านลำตีนั่งบนบันลังนี่ยิ้มนะ ท่านสวยอะ
หลายคนที่นั่งอยู่ในนี้ก็สวยท่านดูสสซีกพลังประชารัฐเนี่ยฮะ
แจ่มทั้งนั้น ท่านพูดไม่เกรงใจลูกพรรคท่านเลยอะ
วันที่ท่านพูดเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรเนี่ย
ประชาชนทั้งประเทศอึ้งทึ่งเสียวครับ
ทึ่งเพราะไม่คิดว่าคนระดับท่านนายกรัฐมนตรีถ้าเปรียบเทียบก็คือท่านจบปริญญาตรีปริญญาโทนี่แหละ
นี่ถ้าเป็นคนทั่วไปป่านนี้ท่านได้ดุษฎีบัณฑิตเป็นปริญญาเอกเป็นดรประยุทธ์ไปแล้ว
ก็ไม่ต้องมีปัญหามาเรียกคุณประยุทธ์อะไรกันหรอก

ทั่วโลกนี่ยกนิ้วให้ครับเพราะว่า เราเพิ่งค้นพบครับเราเพิ่งค้นพบครับว่า
ปลื้มผู้นำไทยสุดเจ๋งค้นพบตลาดขายยางพาราที่ดาวอังคาร
ซึ่งไม่เป็นไรครับเพื่อนสมาชิกก็อภิปรายไปเยอะแล้ว
แต่ผมจะตอกย้ำว่า คนรอบตัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกท่าน
ก็ท่านดุอะ ถ้าผมอยู่กับท่านผมก็ไม่กล้าหรอก
ถ้าท่านมีเมตตามีจิตใจเมตตาเฮ้ย เอ็งคิดว่าพี่เป็นยังไงบ้างวะ
ขออภัยครับโทษครับเองคิดว่าฉันเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไอ้ท่านเป็นท่านยังยังยัง ผมเชื่อว่าท่านต้องฟังนะ
แต่ทุกวันนี้ไม่มีหรอกครับผมเนี่ยรู้จักรัฐมนตรีหลายท่านวันนี้
ผมถามถามจริงพี่ประชุมคอลโมเนี่ยพี่เคยทักท่านไหม
เฮ้ยบ้าทักทำไม แม่ขาเก้าอี้ยิ่งคลอนๆอยู่

ที่ผมอภิปรายมาเนี่ยนะครับจะถามท่านว่า
ทำไมท่านถึงพูดได้ครับว่าประเทศไทยมีฐานเศรษฐกิจเหมือนสิงคโปร์
เหมือนจีนไอ้นั่นประชากรพันล้านนะ
สิงคโปร์น้อยกว่าก็จริงครับ แต่เป็นประเทศพัฒนาแล้ว

ผมจึงไม่ไว้วางใจท่านเลยครับที่ท่านมาเป็น หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ย

ก่อนเลือกตั้งพักพลังประชารัฐพูดว่าไงฮะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาท

หรือยังไงครับท่านบอกเอาขึ้นไปแล้ว
เมื่อมกรานี่ไงสิบแปดบาทจิรายุไปอยู่หลังเขาที่ไหนมา
อ้าว ก็รู้ว่าขึ้นแต่ท่านบอกว่าขึ้นสี่ สี่ร้อยบาทในนโยบายหาเสียง

เมื่อเช้านี้ผมรับไลน์ครับ
พระราชกฤษฎีกาประกาศเรื่องการใช้งบประมาณพรบหกสามประกาศแล้วเมื่อเช้านี้

ตุลาสิงหาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาห้าเดือนครับ

ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่า
ตอนเมื่อต้มยำกุ้งปีสี่สิบเนี่ยนะครับ
มีหลายไฟแนนซ์ถูกปิดทราบความกันดีครับห้าสิบหกไฟแนนซ์
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคุณพ่อที่ผมให้ความเคารพนับถือครับท่านโกศลไกรฤกษ์
คุณพ่อของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์

ซึ่งท่านทำอยู่ตอนนั้นท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บริหารอยู่

เศรษฐกิจปีหกสามแนวโน้มต่ำกว่าประมาณการไว้เดิม
และต่ำกว่าระดับศักยภาพขึ้นมาก

สมัยก่อนผมไปเดินที่ไหนจตุจักรก็ดีนะฮะ

ผมไม่เคยเจอนักท่องเที่ยวจีนนะท่านประธานครับ

ที่แล้วเราไม่เคยสนใจนักท่องเที่ยวจีน

หรือท่านไม่มีฝีมือหรือท่านแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
ท่านเลยอ้างว่าอ๋อเป็นเพราะโควิดเก้า
เอาแล้วทำไมสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์

ไม่เห็นต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจีน

มีข้ออ้างไงโอ้โหเดชะบุญ

ไม่สามารถไว้วางใจและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ

เศรษฐีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศเจริญ

คือฐานรากไม่ได้รับผลกระทบ

ศักยภาพของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ

วันนี้ท่านอยู่เฉยอย่าไปใช้ตังค์

เดี๋ยวท่านก็บอกว่าไอ้พวกนี้ชังชาติ

ธิปไตยบ้านเมืองมันจึงเป็นแบบนี้ครับ

เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ เหมือนอังกฤษที่ก็ทำ Brexit นะครับ จะออกจาก อี ยู ไหมเอาแบบนั้นไหมฮะ น่าทำนะท่านประธานครับ
ทำได้จะเป็นประโยชน์จะได้รู้เสียทีว่า อ๋อประชาชนรักฉันเนี่ยมันเยอะเท่าไหร่
ไม่เอาฉันเนี่ยมันเท่าไหร่ เสนอให้ทำ
ประชามติ แล้วก็ลงคะแนนเลยครับ
บัตรมีแค่สองใบเอาไม่เอาเอาไม่เอา
รับบัตรในคะแนนเอาไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา

อุตสาหกรรมไทยเนี่ยตกหนักมากนะครับ
แต่ท่านดูสิครับวันนี้พี่น้องที่เคารพครับ
รัฐบาลไปจัดการอะไรบ้างครับ
ละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี

บัญชีไม่หมุนเวียนหนึ่งปีโดนนะครับ
แต่เวลาท่านไปกู้ธุรกิจ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับในรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ห้าปี
จนกระทั่งถึงรัฐบาลที่ท่านนั่งกันอยู่นี้ครับ
ธุรกิจรวยเอารวยเอามีกี่ประเภทครับ
เขาเล่าไปแล้วครับเจ้าสงเจ้าสัว
แต่ท่านรู้ไหมครับธนาคารที่ผ่านมานั้นเนี่ย
มีผลประกอบการปีหกสองที่ผ่านมา
กสิกรไทยโตไป สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท

บริษัทอื่นเขาเจ๊งกันธนาคารรวยเลยเลยรู้สึกตื่นเต้น

นโยบายการเงินท่านเอาสั่งแบงค์ชาติไม่ได้
เอาถ้าสั่งไม่ได้ประเทศนี้มันล่มจมแล้วทำไงล่ะครับ
กรุงไทยกำไรไป สองหมื่นเก้าพัน อันนี้ผ่านชิมช็อปใช้เยอะนะฮะ
ธนาคารของรัฐกำไรไป สองหมื่นเก้าพัน

ชาวบ้านไม่มีจะกินกันอยู่แล้ว
แต่ธนาคารของรัฐรวยเอารวยเอา

ท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็เคยทำงานอยู่เคยบริหารอยู่

นี่ท่านไม่อยู่นะรัฐมนตรีแรงงาน
เชฟโรเลตปิดบอกโอ้ก็เข้า Google Search หางานง่าย
พูดง่ายนี่ ท่านก็พูดแบบสวสูงวัยท่านก็พูดของท่านได้
แต่ชาวบ้านล่ะครับ ท่านลองคีย์เข้าไปดีครับใน Google
เหมือนที่ท่านนายกเคยแนะนำนะฮะ คีย์เข้าไปสิครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ อเมริกาเคยเกิดปัญหาแบบนี้ครับ
บริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นเคยจะถอนการลงทุนในสหรัฐอเมริกาครับ
ผู้นำประเทศอย่างโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งแน่นอนครับประวัติเขา
ตั้งแต่หนุ่มๆเขาทำอสังหาริมทรัพย์ทำโรงแรมในนิวยอร์ก
ก็เรื่องของเขาครับแต่วิธีคิดของนักธุรกิจคือเมื่อมีปัญหา
ผู้นำต้องเข้าไปแก้ไขครับ ใครแก้ไขครับ
ทุกวันนี้ท่านดูให้ดีนะครับโรงงานที่อุตสาหกรรมหลายแห่ง
ที่เป็นโรงงานประกอบรถยนต์นอกจากแรงงานจะลดลงแล้วเนี่ยนะครับ
ได้ไม่เป็น ท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเป็นนักรบเนี่ย
ท่านรู้ประวัติศาสตร์การทำสงครามครับในมหาสมุทรแปซิฟิก
หลายปีก่อนนั้นเกิดข้อพิพาทระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในหมู่เกาะ
สแปดลี่ท่านจำได้ใช่ไหมฮะ โอ้โหยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
สุดท้ายก็ไปฟ้องศาลโลกครับเพราะอะไรครับตรงนั้นมีพื้นที่ทับซ้อน
มีที่ดินเออโทษครับมีแก๊สธรรมชาติมีโน่นนี่นั่น
ปรากฏว่ารัฐบาลจีนแพ้ครับแล้วก็ปล่อยให้หมู่เกาะ
ดังกล่าวนั้นให้กับฟิลิปปินส์ครอบครอง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ฟิลิปปินส์ก็ต้องสร้างกองกำลังครับเหมือนที่ท่านใช้เงินในการงบกลาโหมเลยครับ
ทำได้อยู่ปีเดียวครับผู้นำฟิลิปปินส์บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ต้องเจรจากับจีนครับ แล้วก็ทำพื้นที่ทับซ้อนครับ
หาประโยชน์ร่วมกันในแหล่งทรัพยากรธรรมชาติครับ รัฐบาลไทยมีปัญหานี้เดียวกันกับประเทศกัมพูชาครับ
ในอ่าวไทยเนี่ยมีพื้นที่ทับซ้อนกันอย่างเงี้ยครับท่านประธานครับ ท่านนายกได้ไปเจรจาบ้างไหม
แก๊สธรรมชาติวันนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านไม่รีบเจรจาท่านรีบไม่รีบทำเนี่ย
อนาคตเขาเลิกใช้เขาไปใช้รถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ เพียว อี วี ทั้งคันเลยนะครับ
คำถามก็คือว่า รัฐบาล ไม่มีน้ำยาเหรอครับ นี่ฮะเศรษฐกิจ
โอ้เศรษฐกิจไม่ดีเอาชิมช็อปใช้แจกพี่น้องเอามาคนละพันเที่ยว

ถ้าเกิดท่านรัฐมนตรีคลังจำได้นะครับ
เปิดสภาใหม่ผมเป็นคนแรกที่รู้เรื่องท่านทำนโยบาย

ท่านจะประชุมคอรมออีกสามวันข้างหน้าเรื่องชิมช็อปใช้
ผมยื่นกระทู้เลยครับจำได้ไหมครับผมบอกไม่ work
แล้วท่านก็ปั่นตัวเลขเวิร์คจ่ายไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
คนอยู่พัทยาแต่ตัว โทษครับคนอยู่พัทยาทะเบียนบ้านอยู่ขอนแก่น
ก็ลงทะเบียนที่พัทยาก็ซื้อของพัทยาไม่ได้เดินทางไปไหนเลย
ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า วิชั่น
ไม่ต้องถึงหรอกครับห้าปีก็เจ๊งกันทั้งประเทศ
และผมอยากจะบอกท่านประธานต่อไปนี้ครับว่า
มันเหมือนประเทศไทยกำลังเป็นโรคไส้ติ่งนะท่านประธานครับเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวด
เอาเดี๋ยวปวดเรื่องท่องเที่ยวเอาเดี๋ยวปวดเรื่องงบประมาณ
ก็พ่อเล่นพ่อเล่นเสียบบัตรแทนกันอะ
เอาเดี๋ยวปวดเรื่องนั้นเดี๋ยวปวดเรื่องนี้
เอ้าเอายาพาราไปกิน

คนไข้ก็ตายเมื่อนั้นก็เปรียบเสมือนประเทศท่านประธานที่เคารพครับ
และผมอยากจะบอกท่านประธานต่อไปนี้ครับว่า

ไปลงเชียร์ท่านเยอะแยะบอกโอ้ยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนเสียสละเพื่อชาติ

แต่สาระสำคัญก็คือท่านเสียสละยังไงครับ
ประเทศเป็นหนี้เจ็ดล้านล้านบาทท่านประธานครับ
พี่สายันยุติธรรมผมประท้วงครับท่านประธาน
พรรคพลังประชารัฐ ผมขอประท้วงตามข้อเก้านะครับ ท่านประธานลองอ่านข้อหกสิบเก้าฟังดูนะครับ การอ
เฟือย วกวนเวียนซ้ำซาก หรือซ้ำกับคนอื่น
และห้ามไม่นำเอกสารใดท่านไม่เอามาทีนะ
ผมอยากให้ท่านมีการวิจัยว่า
ครึ่งชั่วโมงเกือบเลยครับท่านยังไม่อยู่ในประเด็นที
อยากให้ท่านประธานวิจัยเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ

ก็ ท่านจิรายุท่านก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านนึกอะไรได้ท่านก็พูดไปก็เรียกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าท่านพูดต้องต้องโดนใจเรานะครับ
ก็ให้ท่านพูดไปเถอะครับเพราะว่าเวลาทุกคนมีจำกัด
หมดเวลาท่านก็จะเลิกพูดเองอะเชิญท่านจิรายุครับ
ท่านประธานครับไม่เป็นไรครับพี่สายันก็มีความยุติธรรม
ผมก็เลยต้องชมแกนะแต่ว่าหาแป้งปัดหน้าซะหน่อยครับ

ผม ที่ผมเตือนและผมแนะนำนี่นะครับ

อย่างประเด็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเสียดสีนะครับท่าน
หน้าดำต้องปะแป้งอะไรนี่จะไปไปพูดถึงเขาเลยนะครับ

ประธานครับถอน เป็นพี่หน้าเขาคล้ำไปนิดนึงท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องดีๆของลุงตู่มีไหม เอ่อก็ครับครับครับ ก็จะ ท่านประธานครับผมว่าคนฟังทางบ้านอยู่เยอะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียหายครับ ตอนนี้คนดูทั้งประเทศครับผมสายันยุติธรรมนครศรีธรรมราชพลังประชารัฐครับ
หน้าดำก็ เดี๋ยวท่านท่านใช้สิทธิ์พาดพิงเหรอครับ
หมอบุญจิ้นนะครับ มีความ ยุติธรรมไม่ เคย ทุจริต ไม่เคยหนีออกต่างประเทศเลยครับผมพาดพิงเรื่องเรื่องหน้าดำนี่ใช่ไหมครับ
ประธานก็ดำไม่ต้องไปนั่นหรอกครับพอแล้วครับ
เรายอมรับว่ามันดำไม่รู้จะทำยังไงมันเกิดมาแล้วมันดำ
จะให้หน้าขาวเหมือนท่านจิรายุมันยาไม่ได้หรอกครับเชิญเชิญครับ
ทินยูก็พยายามอย่าไปย้อนเหน็บแนมนะครับมันจะยาวนะ
สร้าง บรรยากาศให้ สหาย แสง ได้มีความสุข นิดหน่อยเชิญเชิญครับดีก็ ดีครับผมก็
ไม่อยากให้ที่ประชุมเคร่งเครียดนะครับก็อันนั้นกันไปบ้างเรื่องธรรมดา
แบบพูดจาแบบนี้เวลาพูดกันในครอบครัวก็ไม่ผิด

เสียดายท่านไม่นั่งนี่กำลังไฮไลท์เลยเนี่ย

ท่านทำหนี้สาธารณะไปแล้วเจ็ดล้านล้านบาทครับท่านประธานที่เคารพครับ

เวลาประเทศชาติมีวิกฤตเนี่ยผมไม่เคยเจอผู้นำประเทศไหนครับ
ที่สั่งการให้เจ้าหน้าที่เอาหน้ากากผ้าอนามัยไปขายที่ทำเนียบรัฐบาลน่ะ ที่ผมบอกผ้าอนามัยมีทั้งผ้าและกระดาษนะท่านประธานครับอย่าไปคิดลึก ท่านประธานที่เคารพครับ มี
โคโรนาเก้าหนึ่งโอ้โห สำนักนายกรัฐมนตรี โฆษกรัฐบาลประกาศเลย
เราขายราคาถูก สิบชิ้นเพียงยี่สิบห้าบาท
วันละหนึ่งหมื่นชิ้นขายสิบห้าวันเท่านั้นพี่น้อง
สุดอึ้งทึ่งเสียวรัฐบาลประยุทธ์ตัดสินใจขายหน้ากากผ้าอนามัย
สิบชิ้นยี่สิบห้าบาทขายวันละ หนึ่งหมื่น ชิ้นสิบห้าวันนะครับ
ท่านท่านประธานเป็นนายกเลยท่านประธานทำอย่างนี้ไหมฮะ
หนึ่งล้านชิ้นสองล้านห้าแสนบาท
โอ้โหขนหน้าแข้งคณะรัฐมนตรีลงขันกันคนละหมื่นนี่ก็เกินแล้ว

ไม่เห็นหัวประชาชนไม่กลัวประชาชนตายเหรอครับ
โดนด่าเข้าไปเป็นยังไงล่ะครับลืมบ้านเลขที่

ก็ไปประกาศบอกว่าให้เจ้าหน้าที่อะไรไปแจกตามกระทรวงทบวงกรมอบตอบจ.

นี่ผมไม่พูดถึงที่ท่านไปทำ mini heart ที่โคราชนะท่านประธานครับ

นัสก็ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ ท่านไม่เข้าใจหรอครับว่าคนจนเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกอภิปรายเลยครับ
สมัยก่อนได้ยินไหมฮะท่านประธานครับสามขวดร้อย แล้วก็มาสี่ขวดร้อย
ทุกวันนี้สองขวดได้ขวดร้อยยังได้ขวดครึ่งอะ
ก็คนจนเวลาจนมันเครียดทำไงครับก็กินเหล้าไงกินเบียร์ไง
สุดท้ายท่านประธานครับก็ไปเจอคนจนเขากินเหล้าเขาก็ยืนเงี้ย
ผมก็ถามพี่จนแล้วทำไมพี่ไปกินเหล้าครับพี่ยิ่งกินพี่ก็ยิ่งจน
ลุงที่กินเหล้าเมาเนี่ยก็ถามทำไมไม่ล้ม
ก็ความจนกูมันค้ำหลังอยู่เว้ย
ท่านประธานดูดิ อันนี้ไม่ใช่โจ๊กนะเป็นเรื่องจริง
ชาวบ้านบอกว่ามันจนจนล้มไม่ลงแล้วล้มไปเดี๋ยวตาย
เพราะมันรวยกระจุกจนกระจายรวยแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวยแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์
เจ้าสงเจ้าสัวรวยกันหมดแต่ชาวบ้านลองถามกันเลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ มีคนในรัฐบาลท่านออกมาชี้แจงหลายครั้งครับ
ผมอยากจะพูดถึงปราชญ์ท่านหนึ่งครับผมยังไม่เฉลยนะท่านประธานลองฟังนะครับ
ปราชญ์ท่านนี้ พูดไว้ว่า
ประเทศไทยมีคนจนเมื่อปีห้าแปดเนี่ยประมาณสี่ล้านคน
สมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยผมไม่นับนะครับเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาตอนปีห้าแปดก็คือรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์
ปีห้าเก้าท่านบริหารยังไงมีคนจนเพิ่มเป็น เก้าจุดหก ล้านคน
ปีหกหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับเนี่ยฮะ พระเจ้าช่วย
พระเจ้าบอกว่าช่วยตัวเองก่อนเถอะ
ปีหกสองปีที่แล้วแจกบัตรสวัสดิการคนจนอะไรของท่านลงทะเบียนกันเต็มเหนียวเนี่ยนะครับ
เกือบสิบสี่ล้านคนอ้าวไหนคนจนหมดประเทศแล้วฮะ
นี่ท่านรองสมคิดไม่อยู่นะไปคุยโม้ไว้ชาวบ้านก็ด่ากลม
คนจนจะหมดประเทศ เอ้ยตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะท่านประธานครับ
พอมาถึงปีนี้ชักจะเชื่อเพราะมันจนกันหมดทั้งประเทศจริงๆ
คือมันไม่ได้หมดประเทศนะมันยังพอเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยคน
ท่านประธานครับมันเป็นคำด่าเป็นคำด่าที่แสบสันสถาพรมากนะฮะ
ผมจะบอกท่านนะครับ นักปราชญ์ท่านนี้ครับอยู่ในรัฐบาลท่านนี่แหละ
พูดบอกว่าพูดมาปีห้าหกครับ ยกตัวอย่างประเทศไทยจะเป็นแบบฟิลิปปินส์
ท่านประธานครับพี่สาวผมเนี่ยสามสิบเกือบสี่สิบปีที่แล้วครับ
พ่อแม่ผมส่งไปเรียนที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์
โตขึ้นมาผมก็ถามว่าทำไมส่งไปเรียนฟิลิปปินส์
เขาบอกว่าเป็นประเทศที่เจริญที่สุดในอาเซียนเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วครับ
คนไทยหลายคนพี่แอดคาราบาวก็ไปเรียนฟิลิปปินส์ครับพูดภาษาตากาล็อกกัน
เพราะอะไรครับเพราะมันเจริญไทยสี่สิบปีที่แล้วท่านก็รู้
ปรากฏว่ากูรูท่านนี้พูดครับบอกว่าไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบฟิลิปปินส์
พูดว่าปีห้าหกนะฮะ พูดบอกว่าเศรษฐกิจไทยถดถอยหรือไม่
วันนี้เพราะไปไกลเกินกว่านั้นแล้วคำถามก็คือเกิดจากความตกต่ำของประเทศที่มีอยู่ในขณะนี้
หากไม่มีการแก้ไขจะนำทานำพาประเทศไทยไปสู่จุดไหนในอนาคต
ท่านประธานครับกูรูท่านนี้บอกไว้ว่า ปัญหาที่ประเทศไทยเป็นอยู่ขณะนี้เหมือนฟิลิปปินส์เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว
นี่ผมไปมาเมื่อปีที่แล้วครับผมไปเกาะเซบูแล้วก็ไปมะนิลา
ผมตกใจนะไม่ได้ไปฟิลิปปินส์มายี่สิบกว่าปี เหมือนกับไปมาเมื่อสองวันที่แล้วครับท่านประธานครับ
คนเยอะแล้วก็สลัมเยอะ แต่จุดดีเขาก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านทูตฟิลิปปินส์จะมาด่าผม
ปราชญ์ท่านนี้ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พูดไว้เมื่อปีห้าหกครับบอกว่า
ฟิลิปปินส์เจ๊งไปแล้ว สี่สิบ ปีจากประเทศพัฒนาแล้วสูงสุดในเอเชียกลายเป็นประเทศที่ล้มเหลวแทบทุกมิติ
มีผู้ศึกษาและระบุว่าเหตุผลที่ฟิลิปปินส์เป็นเช่นนี้มาจากบาปสามประการครับ

บาปสามประการที่ว่าก็คือการบริหารประเทศ ที่ผิดของผู้นำครับ สอง การช่อราชบังหลวงครับ สามผู้นำไร้กึ๋นนำพาประเทศครับ
ที่ผมพูดเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าใครพูดนะฮะปีห้าหกครับพูดไว้ครับ
แล้วก็บอกอีกต่อไปว่าครับบอกว่าเมื่อผู้นำประเทศรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเริ่มถดถอย สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าคนเก่งจริงนะครับเขาจะต้องตั้งสมมติฐานไว้เหมือนเราทำธุรกิจแหละครับ
ถ้าลูกค้าหายไปกี่เปอร์เซ็นต์เท่านี้แล้วเราจะค้าขายได้เท่านี้มันต้องคิดก่อนครับ
เศรษฐกิจมันก็เลยเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจโลก
รำไม่ดีนอกจากโทษปี่โทษกองแล้วยังโทษคนข้างหลังบ้านอีก
ท่านประธานครับ คนที่บอกว่าเป็นปราชญ์กูรูทางด้านเศรษฐกิจ
ซึ่งอยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ท่านบอกอย่างนี้ครับ
เมื่อผู้นำรู้ว่าประเทศเริ่มถดถอยแต่ไม่ปฏิรูป
ดึงให้กลับมาสู่ภาวะเข้มแข็งแต่ทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน
ในประเทศที่มีต่อภาคการเมือง ทำลายเศรษฐกิจ
ทำลายภาคการเกษตรทำลายภาคอุตสาหกรรม
จนคนฟิลิปปินส์เนี่ยต้องไปขายแรงงานราคาถูก
สมัยก่อนเมืองไทยท่านประธานครับท่านประธานหนุ่มๆเนี่ยสี่สิบปีที่แล้ว
เราได้ยินเพลงคาราบาวซาวอุดรนะฮะ
เขียนป้ายไปปักไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่ดิน
ทิ้งถิ่นฐานทำกินไปหากินแดนไกลจะไปซาอุ
อันนั้นไทยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วครับแต่วันนี้ประเทศไทยจะเป็นแบบนั้นอีกแล้วนะครับ

การพยายามปฏิรูปการเมืองแก้กฎหมายมาโดยตลอดแต่เป็นการปฏิรูปเพื่อให้อำนาจ
ฐานะของตนเองเข้มแข็งขึ้น
ประชาธิปไตยหรือระบบการเมืองที่ดีขึ้น
เป็นการแสดงละครทางการเมืองครั้งใหญ่
จดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าใครเป็นคนพูด

กูรูของรัฐบาลท่านพูดอีกครับเมื่อปีห้าหกนะฮะตอนไม่มีอำนาจ
พูดบอกว่าการส่งออกที่แย่ไม่ใช่เป็นเพราะค่าเงินแข็ง
แต่เป็นเพราะความสามารถแข่งขันที่หายไปแรงหนุนส่งในอดีตไม่มีอีกแล้ว
รู้เหมือนกันนะเนี่ย ทำไมอะ
การบริโภคสุดประเทศที่ส่งออกแย่จะพึ่งพาการบริโภคภายใน
แต่คนจนมากแล้วจะเอาอะไรมาเป็นอำนาจการซื้อภายในประเทศ
เฮ้ยรู้ เข้าใจ แต่ก็ทำแบบย้อนแย้งแจกแจกแจก
ท่านประธานที่เคารพครับ กูรูท่านนี้ที่อยู่ในรัฐบาลท่านท่านฟังต่อนะฮะ
ท่านบอกว่าการลงทุนจากต่างประเทศสุดเพราะการเมือง
ในประเทศไทยนั้นห่วยแตก สูงสุดประเทศหนึ่งของโลก
คนจะเข้ามาลงทุนเขาก็มองอนาคต ต่อให้เราเป็นเพชรเม็ดงามของอาเซียน
เขาก็ไม่เสี่ยงเอาเงินแสนล้านมาไว้ในประเทศที่มีความเสี่ยงทางด้านการเมือง
และอะไรที่ไม่แน่นอน ก็เนี่ยท่านประธานครับ
ก็มันไม่ได้มาตามระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงไงฮะ
ท่านก็ชอบอ้างก็มาตามระบอบประชาธิปไตยก็เสียงในสภาโหวต
เอาเก่งจริงโหวตใหม่ไหม
ท่านประธานครับ คนดังกล่าวนี้ยังพูดอีกนะครับ
บอกว่าค่าใช้จ่ายของรัฐบาลนั้นขาดดุลมาตลอดห้าปี

แล้วยังทะลึ่งไปลดภาษีนิติบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์

ท่านหาเสียงไว้ว่าท่านจะลดภาษี ทั้งนิติบุคคล และบุคคลธรรมดา

กูรูท่านนี้บอกว่าผู้นำเนี่ยสำคัญมากสำหรับประเทศไทยในขณะนี้
ในการผลักดันให้ประเทศไทยนั้นกลับสู่ภาวะที่เข้มแข็ง
ซึ่งผู้นำจะต้องรู้สถานการณ์ว่าประเทศเป็นอย่างไร

หัวหน้าอดีตหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
พูดมาปีห้าหกโอ้โหอย่างก็ตาเห็นเลย

ผมเชื่อว่าท่านอุตมะนั่งอยู่ก็สะอึกอะ

ไม่ได้ทำอะไร โอ้ย

คนแก่นอนติดเตียงอยู่ที่บ้านได้ไหมล่ะ ท่านประธานที่เคารพครับ
คำสุดท้ายนะครับที่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์พูดไว้ครับ ปีห้าหกนะฮะโอ้พูดแม่นมาก
นี่ผมอุตส่าห์ไปนั่งฟังแกบรรยายนะ หากการเมืองไม่สามารถสร้างศรัทธาจากประชาชนได้
ไม่ว่าจะทำอะไรคนจะถามว่าจริงหรือโกหก รัฐบาลจะโกงไหมไม่มีใครเชื่อเพราะเขาตั้งสมมติฐาน
ในสิ่งสำคัญภาครัฐที่ต้องทำก็คือ การสร้างศรัทธาให้ได้เห็นไหมฮะ
เมื่อรัฐบาลไม่มีศรัทธาจากประชาชนก็ไม่มีใครเชื่อท่านหรอกครับ
อันนี้คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ไม่ใช่กูรูจิรายุนะฮะ

เด็กค้าขายยังขาดทุนเลยท่านประธานผม

แล้วก็นำประสบการณ์มาเล่าให้ท่านฟังครับ

เครื่องยนต์สี่ตัวของเราพังหมดแล้วอย่างที่หลายท่านบอกครับ
บริโภคภายในประเทศลงทุนของรัฐการเอกชนการส่งออก
ที่สำคัญท่านประธานครับคนขับรถยนต์ยี่ห้อไทยแลนด์เนี่ย
ยังเมาอำนาจไม่หายครับ

หน้าแข้งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่เปียกหมดแล้วนะครับ

สายผมก็บอกว่าไม่มีใครกล้าทักท่านนายกหรอก

อันนี้ประเทศมันถึงเป็นอย่างนี้ฮะ
ถ้าท่านเป็นผู้รับฟังในระบอบประชาธิปไตย
เชื่อฟังประชาชนบ้างฟังคำทักท้วงไม่โกรธไม่โมโหโทษา
เชิญฝ่ายค้านเข้าไปเป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาประเทศ
ตั้งองค์ขึ้นมาวงขึ้นมาแล้วก็แก้ไขปัญหาช่วยกัน
ไม่ทำครับเดี๋ยวเสียฟอร์มด่าไว้เยอะไง

อภิโคตระมหาประชานิยม

และพี่น้องประชาชนจะไว้ใจคนขับรถยี่ห้อประเทศไทยคนนี้ได้ยังไงล่ะครับ
นอกจากไม่รู้ตัวว่าขากางเกงท่านเปียกจากคนไปเลียแข้งเลียขาท่านเยอะแล้วนะฮะ
ท่านยังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าท่านกำลังขับรถนำพาคนไทยเจ็ดสิบล้านคน
เดินทางไปข้างหน้าครับ

ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนขับรถที่มีพวกผม
แล้วก็ประชาชนเจ็ดสิบล้านคนนั่งอยู่ในรถคันนี้ครับ
พี่โชเฟอร์เบาๆหน่อยข้างหน้าทางโค้ง
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกไปได้เจ๋ง
พี่โชเฟอร์ ทางนี้มันโค้งผีหลอกแล้วมันแหกโค้งกันบ่อย
เอ้ยไม่โถเชื่อดิโถ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ดูทีท่าแล้วไม่มีโอกาสว่าจะเบาคันเร่งเลยนะครับ

กดคันเร่งแบบก็เอาหินเอาหินกดเท้าไว้ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับไหวเหรอครับ

เมื่อวานนี้ท่านสมคิดพูดไว้ท่านนายกท่านฟังเลยครับ
ทีมเศรษฐกิจท่านและท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ

บอกเสมอว่าห้าปีที่ผ่านมานั้นน่ะ

ไอ้พวกผมกับพวกตาสับปะรดไปซอกไซมาได้มาท่านประธานครับ

ฟังให้ดีนะครับ ขีดเส้นใต้

ขยายตัวต่ำกว่าศักยภาพมาก

แล้วก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจโตต่ำกว่าศักยภาพ
ศักยภาพจริงตามที่ถูกวิจารณ์จริง

ตำหนินโยบายการแจกเงินของรัฐบาลไทยครับ

โครงการชิมช็อปใช้เนี่ย
มันเป็นโครงการอันตรายนะจ๊ะ

ถ้าไม่ใช่เถียงผมมานะครับท่านนายกครับ

เหมือนปี สี่สิบ ต้มยำกุ้งดีซีด

เกิดจากเมืองไทยไปฟิลิปปินส์ไปอินโด

うーん、あの。

ผมชอบสอนลูกนะคิดอะไรไม่ออก
ผมบอกว่า ให้ใช้คำว่า

ต้องอย่างนี้ท่านประธานครับท่านนายกไวอะ

ฝรั่งที่มันฉลาดมันก็เขียนกันใน
คนอ่านภาษาอังกฤษได้นี่สะอึกนะฮะบางคำมันใช้คำผมไม่อยากพูด

นักปราชญ์ทางการเมืองของโลกกล่าวไว้อย่างนี้ครับ
อยากจะบอกท่านนายกครับที่เราอภิปรายแล้วไม่ไว้วางใจท่าน

ถ้าท่านไม่ไหวก็ทำประชามติใหม่ครับ
ลงคะแนนกันง่ายๆเอาไม่เอาจบ
จะได้รู้ครับว่าคนเขาอยากเปลี่ยนไหม
ถ้าท่านทำจริงผมเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกท่านถ้าทำไม่จริง

ท่านประธานครับมนุษย์นั้นประเสริฐ

เพราะมีสมองถึงกว่าหนึ่งแสนล้านเซลล์
หาใช่ แปดหมื่นหกพัน เซลล์ดังที่ผู้นำประเทศไทยพูดไว้
ผมไม่ได้ตำหนิท่านนะครับท่านคงไม่มีความรู้ทุกเรื่องหรอก
แต่ก็เพราะท่านพูดไวนี่แหละมันก็เลยย้อนแย้ง

แต่ถ้าเขาถามเฮ้ยปืนใหญ่ร้อยห้าลากไปแล้วแหนบมันหักไหม

แต่ท่านประธานที่เคารพครับ นักปราชญ์ท่านนี้บอกว่า
มนุษย์เนี่ยใช้สมองเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัญญาอย่างผมเนี่ยใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ
แล้วก็บอกครับว่าผู้นำประเทศเนี่ยถ้าใช้เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่ ศูนย์จุด
ท่านจะได้ใช้ศักยภาพในความรู้ของท่าน
ใจลึกๆเข้าไว้ครับ และท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่ได้ว่าท่านนายกเลยครับ แต่มีคำถามครับบอกว่า เราจะเลือกผู้นำประเทศเนี่ยนะครับผมไม่อยากได้ทั้งนั้นครับผู้นำที่โง่หรือผู้นำที่ขี้เกียจผู้นำที่ฉลาดผู้นำที่อีโก้ แต่คำถามในสังคมก็ถามกันเยอะว่า ฉลาดแต่ขี้เกียจ กับโง่แต่ขยัน

ผมจะขอท่านเทวดาครับช่วยส่งคนขยัน

ท่านต้องไม่โกหกพี่น้องประชาชน
ทุกคนให้ความหวังกับท่านและให้โอกาสท่านมามากพอแล้วครับ

ระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันเหมือนเราเรียนมหาลัยอะครับ
ตัวเลขสี่เนี่ยเป็นตัวเลขที่เหมาะสมที่สุด
เราถึงต้องเรียนปริญญาตรีสี่ปีไงฮะ
เราถึงต้องเรียนด็อกเตอร์สี่ปีรวมปริญญาโทอีกสองปีไงฮะ

พอท่านไปเขย่งไปถึงห้า

มันก็กลไกบิดเบี้ยวครับ
ผมไม่สามารถไว้วางใจได้นะครับ
ที่มีผู้โดยสาร เจ็ดสิบ ล้านคน

แล้วก็ข้างหน้ากำลังมีเหวอยู่ครับ

เรามาถึงทางโค้งหักศอกแล้วนะครับ
คนขับชื่อลุงตู่หรือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กำลังกดคันเร่งอย่างเต็มเหนียวครับ

คลังว่าไงเอ้ยโอเคจัดการเลย
พัฒนาสังคมว่าไงเอ้าลุย

ปัญหามันจึงเกิดขึ้นเราจึงไม่สามารถไว้วางใจท่านได้
ให้ท่านบริหารราชการแผ่นดินในขณะนี้ได้

หาท่านนะครับว่า กล่าวหาท่านนายกครับ ว่าท่าน
ยกเนี่ย ไม่มีประชาชนในหัวใจถ้ามีเดี๋ยวท่านช่วยอธิบายหน่อยนะครับ ท่านจะได้มีประชาชนรักเพราะท่านพูดทีไรประชาชนอย่างนี้ทุกทีอะ ยกเว้นพวกท่านที่ชื่นชอบอะ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะเขาบอกว่าท่าน
ประชาธิปไตยในคราบพระเด็จการ จริงไหม

ผมก็อยากเห็นประเทศเจริญท่านประธานครับ
คนก็บอกอีกครับบอกว่าท่านมาจากบัตรเกินบัตรเขย่งบัตรออกลูกในหีบ

คนเป็นผู้นำประเทศก็ให้ท่านอยู่ได้ก็แล้วแต่ท่าน

ผมเพียงเพื่อที่จะบอกพี่น้องประชาชนผ่านท่านประธานครับว่า
ท่านเตรียมตัวให้ดีนะครับพี่น้องประชาชนครับ

ผสมผสานกับการบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรี
ความมั่นคงที่ท่านพยายามจะอวดอ้างครับ

มันก็เกิดความมั่นคงก็เป็นเรื่องปกติที่ท่านจะบริหารราชการแผ่นดิน

การบริหารราชการแผ่นดินทางด้านเศรษฐกิจ
ท่านจะไม่ทำให้ประเทศล่มจมครับ
เดือนข้างหน้าถ้าประเทศไทยมีปัญหาอีก
เราต้องเข้าไปขอกู้หนี้ยืมสินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
เป็นเรื่องที่พี่น้องประเทศไทย เจ็ดสิบ ล้านคนให้อภัยท่านไม่ได้ครับ
ผมจึงขอไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี